คือมีชายเร่ร่อนคนหนึ่งนอนเสียชีวิตปริศนาอยู่ในล้อยางรถยนต์นะคะ
ซึ่งอยู่ใต้สะพานข้ามแยกที่จังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ตำรวจและเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบ
ทรัพย์สินข้างที่วางอยู่ข้างเขาเนี่ยมันมีกระสอบปุ๋ย

แต่มีธนบัตรมีเหรียญรวมกันแล้วกว่า สองหมื่น บาทเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพบางแก้วได้รับแจ้งมาว่า
พบศพชายสูงอายุนอนเสียชีวิตอยู่ในล้อยางรถยนต์ไม่ทราบสาเหตุ
จุดที่พบศพก็คือใต้สะพานข้ามแยกกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะในอำเภอบางพลีค่ะ
พอเข้าไปตรวจศพก็ยังไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่ออะไร
แต่คาดเดาได้ว่าน่าจะอายุประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี และน่าจะเป็นคนเร่ร่อนค่ะ
ข้างตัวเนี่ยมีกระสอบและถุงบรรจุของเก่าประเภทขวดพลาสติกแล้วก็ของอื่นๆวางอยู่ใกล้ตัว
ทีนี้มันมีกระสอบปุ๋ยเก่าอยู่ถุงหนึ่งที่วางอยู่ใกล้
ตรวจสอบข้างในเนี่ยนะคะมีทั้งเหรียญมีธนบัตรราคาตั้งแต่ยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ห้าร้อยบาทอัดกันแน่นเลยค่ะ
นับรวมแล้วเนี่ยกว่า สองหมื่น บาทเลย
สอบส่วนเบื้องต้นก็รู้มาว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยเป็นคนเร่ร่อน

ซึ่งเงินที่พบในกระสอบก็คิดว่าคงเป็นเงินที่ผู้ตาย
สะสมมาจากการขายของเก่านี่แหละ

เพื่อจะรอญาติมาติดต่อขอรับคืนนะคะ
แต่ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นใคร
ก็เลยยังไม่สามารถติดต่อญาติได้
เพราะว่าไม่ได้มีเอกสารอะไรแสดงตัวด้วย

หลังชนะสูตรศพแล้วเนี่ยแพทย์ระบุว่า
เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

ถ้าใครมีเบาะแสหรือรู้จักญาติของผู้ตาย